เอาทีนี้พาคุณผู้ชมมาดูโลกออนไลน์กันหน่อย
บอกว่าโลกออนไลน์ภาคเหนือร้อนระอุมาก
มีวัยรุ่นคนหนึ่งชื่อว่าในเบิร์ตค่ะ
เขาไปถ่ายรูปตามที่ต่างในพื้นที่แตกต่างกันไปนะคะในภาคเหนือ
แต่แคปชั่นของเขาเนี่ยโอ้โห ท้าทายมากค่ะ

เฮ้ยว่าไงวัยรุ่นภาคเหนือ
กูมาถึงภาคเหนือแล้วเนี่ย หาให้หน่อย
ภาคเหนือวัยรุ่นภาคเหนือรายงานตัว
วัยรุ่นภาคเหนือรายงานตัวด้วย

อยากโดนอยากวูบกลางไฟแดงอะภาคเหนือ

วัยรุ่นภาคเหนือดูแลหน่อยครับ

อยากวูบกลางไฟแดงว่ะดูแลหน่อยดูแลหน่อย
เอ๊ะจะให้ดูแลยังไงถ้าอยากวูบกลางไฟแดง
อยากวูบเขาอยากโดน อยากโดนทีนเขาว่างั้น
น่าจะว่างจริงแหละเพราะว่าไปพร้อมจักรยานยนต์คู่ใจยามาฮ่า
เอ็กซ์แม็กซ์สีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้วย
และคลิปล่าสุดที่เขาโพสต์ไปก็คือเขาไปถ่ายรูปคู่กับ
เสาหลักกิโลค่ะเส้นซุปเปอร์ไฮเวย์ลำปางเชียงรายที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
แล้วก็ลักษณะคำพูดท้าทายวัยรุ่นภาคเหนือบอกอยากมีเรื่อง
จากนี้ภาพอื่นก็มีค่ะเป็นคลิปขี่รถจักรยานยนต์
แล้วเขาก็แจกกล้วยหน้าโรงเรียนเทคนิคลำปาง
และช่วงนั้นเด็กช่างเป็นสิบสิบยืนอยู่หน้าโรงเรียน

ลักษณะก็คือเป็นการท้าทายในคลิปนี้นะคะ

ในเบิร์ตเนี่ยโพสต์เฟซบุ๊ก
ภาพถ่ายนอนอยู่หลักกิโลเมตรข้างทางแล้วบอกว่า
อยากหลับคาเสากิโลว่ะ

แล้วก็โพสต์ภาพป้ายบอกทางไปลำพูนไปเชียงใหม่
คือเขาบอกว่าช่วงนี้เขากำลังจะไปไหน
เป็นการท้าทายคนที่อยู่ในพื้นที่
เหตุการณ์นี้คนในโลกโซเชียลมีเดีย
โดยเฉพาะจังหวัดลำปางและ

โมโหเข้ามาแสดงความคิดเห็นค่ะบอกว่าท้าทายแบบนี้และคำพูดแบบนี้มันขัดหูขัดตา
บางคนบอกเลยนะรีบมาเลยลำพูนอะ
แล้วบางคนก็บอกหางดงยินดีต้อนรับมาน่านบ้างสิ
นอกจากนี้ยังมีบางคนไปตามจุดที่ในเบิร์ตเขาไปถ่ายรูปแต่ก็ไม่ยักกระเจอตัวในเบิร์ต ครับ
บางคนก็บอกว่ารออยู่นะมาได้เลยแล้วก็โพสต์ภาพลงศพเอาไว้ใต้คอมเมนต์ค่ะ
แต่ทีนี้เขาก็มีบางคนนะบอกว่าเอ๊ะหรือว่าในเบิร์ตเขาจะเป็นการทำแบบนี้เพื่อเป็นการสร้างกระแส

เออเรียกยอดไลค์ประมาณนี้นะคะ
ล่าสุดจิ๊กโกรุ่นใหญ่ในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะออกมาทำคลิปเลย
บอกว่าตนนี่แหละวัยรุ่นภาคเหนือแล้วก็ท้าทายให้ในเบิร์ตมาเจอตัวหน่อย
เอาดูหน่อยค่ะว่าวัยรุ่นเป็นรุ่นใหญ่นะในภาคเหนือนี่ใครค่ะ

วัยรุ่น ภาคเหนือ
มาเลย ชาวภาคเหนือ ยินดีต้อนรับ
วูบกลางไฟแดงแต่กี้มันบอกเปิ้นอยากวูบกลางไฟแดง เออก็ทิ้งเนี่ยหมอมาได้ให้จัดซื้อ แลกเคี้ยวกันบ่ เนี่ย

มาท้าทายกะ วัยรุ่นภาคเหนือ หาเนี่ยตัวแทนวัยรุ่นภาคเหนือเอาอู้ดัง หาเนี่ยตัวแทนวัยรุ่นภาคเหนือ มาเลย ๆ คือใช้เออ หาเนี่ยตัวแทนวัยรุ่นภาคเหนือ

เคยเป็นคนดังอยู่ในแก๊งไม่อาบน้ำก็คือแก๊ง
ที่ไปขี่รถจักรยานยนต์ที่เพชรบูรณ์ที่ภูทับเบิกเพชรบูรณ์

บอกว่าเดี๋ยวจะไปย้ายตำรวจทั้งสอนอมาแล้ว
และนอกจากนี้เคยไปออกรายการโทรทัศน์

ไปดูซิว่ามันมีอะไรน่าสังเกตบ้าง
เราไปสอบถามในบุญชูมาชัยวงศ

เป็นอดีตกำนันตำบลชมพูค่ะ
มีร้านขายอุปกรณ์ตกปลาแถวนั้นแหละค่ะ
ห่างจากหลักกิโลเมตรยี่สิบเมตรเอง

ไม่ค่อยพอใจกับพฤติกรรมดังกล่าวนะ
ถ้ากลับมาก็อาจจะมีการโจมตีกลับไปบ้าง

รุ่นรุ่นใหญ่ฝากไป อย่าทำแบบนี้
เดี๋ยวจะไม่มีชีวิตอยู่ เขาบอกว่าให้ขอโทษซะไปที่หลักกิโลอันนั้นน่ะแล้วไปอัดคลิปขอโทษซะชาวลำปางเขาถึงจะยอมนะฮะ